มาดูกันต่อกับข่าว นี้นะคะ ก็กวาดนะคะ เก็บตกกันมาจาก งานเลี้ยงเอเย่นของเรา ค่ะ ค่ะ
ส่งท้ายปลายปีต้องจัดใหญ่ให้นะคะเจ็ดสิบปีหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะ
นี่สองนักแสดงนะคะจากวิกหมอชิดค่ะ

เมื่อก่อนเคยเล่นละครกับพี่อ้ำพัชราภานะ
เออใช่ก็เล่นแจ๋วใจร้ายไงหัวฟูเออ แล้วก็ผู้หญิงก็คือน้อง นานมาก
พีพีถูกต้องพีพีที่เคยมีข่าวแอมหยกล่ะคุณผู้ชม

จำภาพอื่นเขาไม่ได้เหรอพีพีที่เป็นนางเอกอะไรอย่างนี้
ก็ต้องพูดว่าเวลามันจำข่าวบันเทิงต้องจำว่าเออคนนี้เคยมีใครเออนะคะ
แต่ว่าล่าสุดเขาเล่นละครด้วยกัน
เขาจะจับคู่กันหรือเปล่าแซวกันซะละเกินนะคะ
รวมไปถึงน้องพีพีเขาบอกว่าตอนนี้

แล้วจริตจักรหนูก็จะพูดแรงเหมือนแบบว่าสาวสองไปแล้ว

พี่กัสไงพี่กัสโสดไหมคะ ครับ มีมีอะไรฮะ
มีคนคุยไปถามเหมือนจะถามแบบมีอะไรก็มีบ้าง

จริงปะเนี่ยจริงหนูเข็ดหรือว่าไงคะผู้ชายมันใส่ไม่

เพราะว่าเรามีแบบคำพูดมีอะไร
ไปด้วยกลายเป็นว่าอ้าวกลัวคนกลัว
แต่ว่าจริงก็เป็นผู้หญิงปกติ
นี่แหละค่ะก็เหมือนพวกเราเนี่ย ค่ะ เอา จริงเวลามีเพื่อนเป็นสาวสอง
จะมีศัพท์แปลกแล้วก็แบบมันสร้างสีสันสนุกสนานในชีวิตนะ

แต่ดิฉันตามคุณเชอรี่ไม่ทันนะคะเรื่องสัตว์แปลกเนี่ย